คนนี้นะฮะข่าวต่อไปเป็นข่าว ออนไลน์เลยค่ะเขาประกาศอยู่ดีก็ประกาศประกาศเลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ โป้งเลยมาเลยแท่งซุกไว้แน่นอนเพิ่งออกมาเมียเป็นใคร น้องอันดา
สังคมออนไลน์ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับพี่แท่งกันใหญ่เลยนะล่าสุดต้นสังกัดของพระเอกรุ่นใหญ่ที่ดูแลพี่แท่งคือผู้จัดการนะฮะ
ได้ออกมาชี้แจงว่าหนูน้อยที่พี่แท่งบอกว่าเป็นลูกสาวนั้น ที่จริงแล้วเป็นลูกของรุ่นน้องที่อยู่ในทีมแมงปอล้อขึ้นแท่งโถ
เยอะมียากอันนี้พูดตรงๆ ใช่ นางเยอะนางเยอะนาง นางคิด ไม่ใช่ลูก คุยแมงปอ ล้อขึ้นลูกของทีมฟุตบอลลูกรุ่นน้อง แหมเรา คิดว่า เซอร์ไพรส์ แฟนคลับอยู่ดีๆก็เปิด ชื่อลูกเลยนะฮะ ว่าแต่รับลูกของ มันเป็น คนที่เลือกผู้หญิงเยอะใช่ ไหมเหรอแต่ก็มีลูกแล้วอะ ไม่ใช่ลูกของเด็กวันวันก็พูดไปซะ ตกใจ หมดเลยดูสิเห็น ไหมเอ อ อืม

สมชื่อ เออ

แต่เอ็นดูรักนางนางทำงานอะไรต่ออะไร
รักกันรักกันรักกัน